ที่ใช้จังหวัดนครราชศรีมา

ลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบที่สองทวีปเอเชียนะคะ
โดยได้มีการกำหนดเอาไว้แล้วชัดเจนว่าประเทศไทยจะได้จัดรายการนี้
ส่วนสาเหตุที่เลือกจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ก็จะใช้อาคารชาติชัยฮอลมีความจุ ห้าพัน ที่นั่ง
เพราะว่าโคราชเป็นเมืองของวอเล็กบอลนะคะ
แล้วก็เคยคว้าแชมป์หมายถึงทัพนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย

ซึ่งก็น่าจะเป็นความทรงจำที่ดีอาจจะทำให้ได้ผลงานดีด้วย
เบื้องต้นนะคะงบประมาณที่ใช้จัดการแข่งขันครั้งนี้

ช่วงนี้เป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมของเรา
สำหรับการที่จะให้นักกีฬามีความสมบูรณ์ที่สุดส่วนนักกีฬาที่เจ็บอยู่นะครับ
ที่เหลืออีกประมาณ สองสาม เดือน
ก็คิดว่าเราคงฟิตร่างกาย
เกมเราก็จะไม่ส่งไปแข่งขันไปร่วมการแข่งขัน
เราพยายามจะเก็บตัวไว้เพื่อให้เขามีความพร้อมที่สุด